พี่ว่าเรื่องนี้แปลกไหมคะ เฮ้ยแปลกคือทางวัดเนี่ย อ่า
จ้างให้ช่างเนี่ยมาตัดต้นไม้ พอตัดเสร็จปุ๊บรู้ไหมคะว่า ครับ
ข้างในต้นไม้เจออะไร จีวรพระ แล้วแปลกกว่านั้นคือ อะไร เฮ้ย
ในจีวรพระมีตัวเลขอยู่ด้วย อยากให้ดูกับตาท่านเองค่ะ โอ้ย

นี่นี่มันมาถือกับตัวนี้เลย นี่นี่

สี่สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ด หกห้า ได้ยินตัวเลขชัดแล้วเนาะ

ฟังก่อนว่าจีวรพระไปอยู่ในต้นไม้ได้ยังไง
แล้วเขาไปตัดต้นไม้อะไรทำไมเนี่ย
คือทางวัดเนี่ยจ้างให้ช่างมาตัดต้นไม้
ดูลักษณะต้นที่พอเหมาะเพื่อจะเอาไม้ไปทำป้ายวัด
ครับใช่ค่ะพอได้ดูด้วยตาแล้วต้นนี้แหละ
พอเหมาะพอเจาะแล้วก็เลยตัด
พอตัดไปปุ๊บเฮ้ยไปเจอจีวอนนี่เลขสามห้าไหมเนี่ย
ชัดเลยอะค่ะทีนี้เนี่ยพอช่างตัดเนี่ยตัดเสร็จปุ๊บ
ไปเจอแบบนี้ก็ต้องไปตามพระเนี่ยมาดู

ก็หลวงพ่อบอกว่าอ๋อมันคืออย่างนี้
จีวอนนี้มันเกิดจากการบวชต้นไม้เพื่ออะไรคะหลวงพ่อ
ไม่ให้ชาวบ้านมีการลักลอบตัดโค้นต้นไม้เมื่อยังเล็กอยู่
ถ้าอันนี้เป็นกุศโลบายเข้าใจแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในต้นไม้หรือเปล่า

ผูกเสร็จปุ๊บถูกไหมพอต้นไม้โตขึ้นปุ๊บ
เปลือกไม้ค่อยขยายจนห่อหุ้มจีวอนเนี่ย

กลายเป็นจีวอนเป็นไส้ของต้นไม้ไปเลย
ก็เลยคาดว่ามันไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไรมันเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองนะคะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมมันแปลกสำหรับเรา
แต่ที่มันแปลกมากกว่านั้นคือตัวเลขนี่แหละนะคะ

แต่ไม่รู้นะคนอื่นเห็นเลขอะไรแต่ปุ้ยยังเห็น

คนที่ออกมาพูดเรื่องตัวเลขเมื่อกี้เป็นพระด้วยใช่ไหม?
ใช่ อืมครับ